เมื่อวานนี้เราตามข่าวกันมาตั้งแต่เช้า

ว่ามีผู้ที่เป็นชายเร่ร่อน

เจ้าหน้าที่นะครับต้องเข้ามาดูแลนะฮะ
เอาเครื่องช่วยหายใจมาใส่

ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตอยู่กลางถนน

ปรากฏว่าเอาผ้ามาคลุมศพเรียบร้อยแล้วนะคุณ

เท่ากับศพอยู่กลางถนนแบบนี้

นับมาตั้งแต่บ่ายสองยันกระทั่งสี่ทุ่ม
คือนี่แหละฮะเป็นเหตุการณ์ที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ได้มาตรวจสอบ
แล้วก็มีการแชร์กันไปในโลกออนไลน์
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดหดหูเหลือเกิน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตรอกบ้านพานถม
ตรงข้ามวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนคร

คือมีชาวบ้านมาพบว่าผู้ชายคนนี้นะฮะ

ซุดลงนอนกับพื้นอยู่กลางถนนตั้งแต่สิบโมงเช้า
แล้วก็ทราบเบื้องต้นว่าเป็นคนในซอยนี่แหละครับ
และคาดการณ์ว่าติดเชื้อโควิด

ชาวบ้านก็ประสานหน่วยงานสาธารณสุข

มีกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ

ใช่แล้วตอนนั้นเหมือนกับมีสัญญาณชีพขึ้นมานิดนึงนะคะ
แต่ท้ายที่สุดช่วยชีวิตไม่ได้นะฮะ
ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตตอนสี่โมงเย็น

ศพก็ถูกปล่อยทิ้งให้นอนอยู่กลางถนน
มีผ้าขาวคลุมร่างเอาไว้
ศพถูกทิ้งกลางถนนจนกระทั่งค่ำ
ชาวบ้านชาวช่องแถวนี้เขาก็กลัว
เขาก็ทวงถามหน่วยงานว่าเมื่อไหร่หน่วยงานต่าง

เจ้าหน้าที่มูลนิธิหายไปไหนตำรวจหายไปไหน

เอาผ้าคลุมไว้แล้วเอากลวยตั้งไว้แบบนี้
ถูกต้องแล้วเขาก็จะมีรั้วเป็นรั้วเหล็กกั้นนะคุณผู้ชม
ทีนี้เขาติดป้ายที่รั้วเอาไว้ว่าห้ามเข้าพื้นที่
เพราะมีผู้ป่วยติดโควิด
เหตุการณ์นี้นะฮะหลายคนในโลกโซเชียลก็ติดตามนะครับ
บอกว่าศพนี้เมื่อไหร่จะมาเก็บสักทีนะฮะ
และพระมหาภัยวันซึ่งท่านก็ติดตามข่าวเหมือนกัน
ก็ลงในเฟซบุ๊กนะครับระบุว่าสามทุ่มครึ่งแล้ว

เพราะมีการเปิดเผยว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสมเกียจเรือนขาวอายุ ห้าสิบ ปี
คือเป็นคนโบกรถที่วัดบวรนิเวศวิหาร
พักอาศัยอยู่ในซอยนี้มานานเพียงลำพัง
มีโรคประจำตัวก่อนจะเสียชีวิตกลางถนนแบบนี้
มีคนเห็นว่านายสมเกียจฟุบลงไปกับพื้นตั้งแต่ช่วงเช้า
เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยดูแลในช่วงบ่าย

ศพถูกปล่อยทิ้งไว้นานกว่าห้าชั่วโมงจนถึงสามทุ่มครึ่ง
พระมหาภัยวันท่านโพสต์ยังไม่มีใครมาเก็บศพ
พยายามที่จะประสานหน่วยงานแล้วแต่ถูกปฏิเสธ

หรือว่าต้องรอหน่วยที่มีชุดมีอุปกรณ์ครบคัน
ถึงจะมารับศพผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ได้
ทีนี้ครับทางด้านของพลเมืองดีที่เป็นคนแจ้งเรื่องนะฮะ
ก็คือนายธีทยะวิจิตจัญญาอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
แล้วก็เป็นคนที่มาพบนายสมเกียจเสียชีวิตอยู่กลางถนน

ตอนช่วงกลางคืนที่ทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์ก็สักประมาณสามทุ่มกว่าแล้ว
คือคุณธีทยะบอกว่าภาพที่เกิดขึ้นมันสร้างความสลดหดหู่เป็นอย่างมาก
ให้กับชาวบ้านชาวชุมชนตรงนี้นะครับ
คือชาวบ้านเองก็อยากจะช่วยนะ แต่ทำอะไรไม่ได้จริง
เพราะกลัวเรื่องของโควิดสิบเก้าจะแพร่กระจาย
และอีกอย่างนะฮะชาวบ้านก็สะท้อนออกมาเลยบอกว่าโอ้โหคนแถวนี้ ติดโควิด สิบเก้า กันเยอะ
และยังถูกกักตัวอยู่ที่บ้านไม่มีรถมารับไม่มีเตียง
ก็อีกหลายท่านหลายคนนะฮะฟังเสียงของชาวบ้านตรงนี้หน่อยนะครับ
มันก็หดหูนะเพราะว่ามันกลางถนนด้วยมันไม่ได้ตายในบ้าน
ถ้าตายในบ้านไม่มีคนเห็นไม่มีคนอะไรยังว่าไป
แต่นี่มันกลางถนนแล้วตั้งแต่เช้าตั้งแต่เก้าสิบโมงเนี่ย

นี่แหละครับก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ
ขณะที่ทีมข่าวของเราไปทำข่าวอยู่ตรงนั้นพอดีเลยคุณสามทุ่มกว่า
ก็รอจังหวะที่เจ้าหน้าที่หน่วยไหนจะมาเก็บศพ
ปรากฏว่าสี่ทุ่มกว่านะครับกู้ภัยจากมูลที่ป่อเต็กตึงเนี่ย
ได้เข้ามาดำเนินการเก็บศพของนายสมเกียจ
พร้อมกับตำรวจสนชนะสงครามก็ได้ประสานตามหาญาติ
ก็ทราบว่ามีภรรยาแล้วก็มีลูกอยู่ที่จังหวัดชุมพร
ทีนี้ก็ต้องประสานทางภรรยาและลูกมาดูแล
แล้วก็เรื่องของการจัดการศพก็อาจจะต้องรีบดำเนินพิธีชาปนกิจทันที
แต่นี่กลายเป็นข่าวที่น่าสลดหดหูใจว่า
ผู้ป่วยโควิดตายอยู่กลางถนนไม่มีรถไม่มีเจ้าหน้าที่มาเก็บ
แต่เมื่อวานทีมข่าวพยายามที่จะโทรไปสอบถาม
จากทางด้านของสนชนะสงครามซึ่งเป็นสอนอในพื้นที่เนี่ย
ถามตลอดเลยว่าทางตำรวจจะส่งเจ้าหน้าที่มาเก็บไหม

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาแจ้งมานะครับบอกว่าภารกิจเมื่อวานนี้
ในการทั้งไปช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยโควิดท่านอื่น
และไปเก็บศพคนอื่น มีอยู่หลายศพ
ใช่ค่ะแล้วคือจริงตำรวจบอกนะ
ว่าตำรวจมาดูเบื้องต้นแล้วมาชนะสูตรเบื้องต้น ครับ
พร้อมกับทีมแพทย์แล้วแต่ว่าเรื่องหน้าที่เก็บ
คือเขาจะแบ่งทีมกันเพราะว่าไม่ใช่ใครไปเก็บก็ได้นะคุณผู้ชม
จะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่แบบดูแลเฉพาะทางเรื่องของการป้องกันโรคด้วย
ใช่ฮะแต่มันเป็นสิ่งที่น่าสลดหดหูใจเหลือเกินนะ
ศพถูกทิ้งไว้กลางถนนหลาย ต่อหลายชั่วโมงนะครับ ค่ะ